ส่วนคดีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาเราก็เรียกว่าติดตามคดีนี้กันอย่างขมักเขม้นทีเดียว
แอมไซยาไนท์ค่ะปรากฏว่านะคะชุดคลี่คลายคดีนะคะมีรายงานบอกว่าตอนนี้เขาเตรียมทยอยแจ้งข้อหาเพิ่ม
คดีละ สามถึงห้า ข้อหาถ้าเป็นแบบนี้นะคะ
ก็จะเป็นคนที่มีคดีมากที่สุดในประวัติศาสตร์คดีอาญาของไทย
คือรวมแล้วจะเกือบแปดสิบข้อหาเลยทีเดียวนะคะคุณณัฐพงศ์
นางสารารัฐรังศิวุฒาพรหรือเราเรียกกันว่าแอมไซยานายนะคะ
ผู้ต้องหาคดีวางยาฆาตกรรม สิบห้า คดี ซึ่งมีผู้เสียชีวิต สิบสี่ ศพ รอดชีวิตคนเดียว อืม
ความคืบหน้าล่าสุดชุดคลี่คลายคดีบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวม
หลักฐานจากหน่วยงานต่างไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเงินหรือผลนิติวิทยาศาสตร์
รวมเข้าในสำนวนแล้วเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะคะ
หลังจากนี้เตรียมแจ้งข้อหาแอมเพิ่มเติมข้อคดีละ สามถึงห้า ข้อหารวมเกือบ แปดสิบ ข้อหา
เบื้องต้นตามหลักฐานที่ชัดเจนแล้วเนี่ยจะทยอยแจ้ง สี่สิบ ข้อหาภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
ส่วนที่เหลือยังรอหลักฐานในส่วนอื่นที่จะนำมาประกอบให้สมบูรณ์
แล้วก็จะแจ้งในภายหลังอีกเกือบสี่สิบข้อหาค่ะ
พฤติการของคดีทั้ง สิบห้า คดีก่อนหน้านี้เนี่ยแอมถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และปลอมแปลงเอกสารทำลายเอกสารหลักฐานนะคะ
ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มคือมาตรา สองร้อยสาม
ปลอมปนอาหารยาหรือเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย
อันนี้จะมีต้องระวังจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
อีกมาตราหนึ่งก็คือมาตรา สองร้อยแปดสิบเก้า วงเล็บ หก
ฆ่าผู้อื่นเพื่อสะดวกในการกระทำความผิดอย่างอื่น
อันนี้ต้องระวังโทษประหารชีวิตนะคะ
มาตราสองร้อยแปดสิบเก้าวงเล็บเจ็ด
ฆ่าผู้อื่นเพื่อเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแต่การกระทำความผิด
เพื่อปกปิดความผิดหรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญา
ในความผิดที่ทำไว้อันนี้ต้องระวังโทษประหารชีวิต
และอีกมาตราหนึ่งก็คือมาตราสามร้อย
ผู้ใดลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย
หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย
ผู้นั้นกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปี
และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนบาทถึง สองแสนบาท
และความผิดตามพรบวัตถุอันตรายค่ะ

สำหรับกรณีของแอมไซยานายเนี่ย